ว่าเป็นข่าวดีรับปีใหม่สำหรับจ๊ะอาสยาม
เป็นข่าวปลอบใจก็แล้วกันนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะเรื่องความรักไม่ดี
แต่ว่าเรื่องงานเธอดีแน่นอน
ซิงเกิ้ลใหม่ของเธอดีออก
ฟังดีดีออกนะคะ

ยอดวิวคุณผู้ชมค่ะปัจจุบันนี้ สองจุดสาม ล้านวิวเข้าไปแล้วคุณผู้ชม
แรงจริง ค่ะคุณ แปดวัน สองจุดสาม ล้านวิว แปดวัน
สำหรับค่ายอาสยามสำหรับสาวจ๊ะเองค่ะ
ชื่อเพลงบอกเลยว่าแซ่บขนาดนี้ท่าเต้นไม่ต้องพูดถึง
เพราะว่าบันเทิงไทยรัฐเองค่ะได้เคยมีโอกาสไปบุกซอกแซกเลยคุณผู้ชมค่ะ
ไปเก็บภาพมาฝากแฟนมาแล้วแซ่บขนาดไหนเอ้าไปดูกันเองเถอะค่ะ
แซ่บจริงๆถือว่าเป็นคึกคักนะคะรับ
ปีใหม่กันไปเลยละกันรับช่วงเช้าแบบนี้
เป็นไงนี่แค่เบื้องหลังยังเซ็กซี่ขนาดนี้
สมกับเป็นเจ้าแม่สายแซ่บจริงนะคะ
ดีออกเพลงใหม่ของจ๊ะอาสยามค่ะ

เออเนี่ยนะเพื่อนคนนึงเนี่ยมาบ่นให้ฟังว่าอย่างนั้นอย่างนี้

นี่เป็นเพื่อนไงก็แบบหมั่นไส้ขอแซวหน่อยละกัน

เออแต่ว่าไม่ต้องผวนกลับไปนะคะ